สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ตอนนี้บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ใครที่ได้มีโอกาสท่องเที่ยวตามยอดดอยยอดภูต่าง
คงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันเต็มที่เลยนะครับ
แต่ว่าหลังจากวันนี้ไปลมหนาวที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา

นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่มีลมหนาวมาแรงที่สุดนะครับ
แล้วก็ลมหนาวจะออกจากประเทศของเราหมดในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
แน่นอนครับช่วงที่ลมหนาวถอยกลับไป
ก็จะเป็นช่วงที่มีหมอกเกิดขึ้นได้นะครับ

นี่คือลักษณะของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในตอนนี้กับเมืองไทยของเรานะครับ
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัว
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง
ใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในระยะนี้เอง

อุณหภูมินั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ยี่สิบสี่
อุณหภูมินั้นลดจากก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศา
อีสานก็ลดอยู่ประมาณ๑๓องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางนะครับอุณหภูมิก็เย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ครับสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับพบว่าในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เนี่ยนะครับ
จะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้าครับต้องระวังเลยทีเดียว
อุณหภูมินั้นยังคงลดอีกนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในช่วงวันที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนนั้นก็จะเริ่มกลับมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑หกสิบเจ็ดสิบของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

จากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ก็อย่างที่ได้เจอกันนะครับ
ตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบสาม องศา
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบต้นนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงระหว่างวันแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ